รื่องราวดีๆที่อยากจะมาบอกต่อคุณผู้ชมและเรื่องนี้ต้องเป็นข่าวเลยนะเพราะว่ามีรปภ.ชาวระยองคนหนึ่งเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วในกระเป๋าสตางค์ใบนั้นนะคะมีสร้อยข้อมือทองคำอยู่ด้วยเก็บส่งคืนเจ้าของเจ้าของบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องเป็นข่าวค่ะ
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นรับปีใหม่เลยนะคะคุณพี่เสื้อสีม่วงเนี่ยค่ะเขาเป็นพลเมืองดีเก็บกระเป๋าสตางค์ชื่อว่าคุณพี่ประเสริฐสมเพชรนะอายุสี่สิบสามปีประกาศชื่อกันไปดังๆเลยคุณพี่เขาเป็นรปภบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดระยองเขานำกระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้กลางถนนตรงทางแยกตากสินตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยองไปส่งให้กับตำรวจที่สภ.เมืองระยองเพื่อตามหาเจ้า
โดยระหว่างที่ตำรวจกำลังลงบันทึกประจำวันอยู่เนี่ยค่ะปรากฏว่านายอัศวินเจ้าของกระเป๋าสตางค์ เดินทางเข้ามาแจ้งความ ว่ากระเป๋าสตางค์ของเขาหายพอดิบพอดีเลยค่ะทาง ตำรวจเนี่ยก็เลยทำการตรวจสอบสอบถามว่าทรัพย์สินในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีอะไรบ้าง นายอัศอืม ครับ โอ้โฮ วินเนี่ยคนที่ทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย

ส่งกระเป๋าคืนให้กับคุณอัศวินแล้วก็ตรวจสอบว่าทรัพย์สินเนี่ยในกระเป๋ายังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะจ๊ะ นายอัศวินเจ้าของกระเป๋าสตางค์เขาเล่าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขณะที่จอดรถไปซื้อกาแฟ
ก่อนขึ้นรถเขาวางกระเป๋าเอาไว้บนหลังคารถ
คุณเคยไหม ลืมอะเออวางกระเป๋าไว้บนหลังคารถแล้วก็ลืมก็ขับรถออกไปเลย เคย
จนกระทั่งถึงบ้านมารู้ตัวอีกทีว่าโอ๊ย ลืมกระเป๋าหายไปแล้ว
ก็เลยเดินทางมาแจ้งความไว้เนี่ยค่ะแล้วก็มาเจอกับกระเป๋าสตางค์ที่คุณพี่รอปภคนนี้เก็บมาคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดี
นายอัศวินเขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะได้คืนแล้วแหละ
เขาก็เลยดีใจมากแล้วขอบคุณในความดีของพี่ประเสริฐคนนี้ที่เป็นพลเมืองดีเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ
ส่วนคุณพี่ประเสริฐที่เป็นพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นกระเป๋าสตางค์ของนายอัศวินเนี่ยตกอยู่กลางถนน
ก็เลยจอดรถแล้วเก็บเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูทรัพย์สินอะไรเลยนะก็คือเห็นกระเป๋าแหละ
แล้วคิดในใจว่าเจ้าของเนี่ยต้องเดือดร้อนแน่ก็เลยรีบหยิบกระเป๋าเนี่ยมาส่งคืนให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อมาลงบันทึกประจำวันจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามหาเจ้าของแล้วปรากฏว่ามาเจอกันพอดิบพอดีเลย
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้ต้องเป็นข่าว

คนที่เขาเก็บได้เขาก็นำคืนสู่เจ้าของแจ้งตำรวจไป